ผู้ชายคนนี้รับจ้างเลี้ยงวัวชนนะครับ
แล้วเขาอ้างว่าถูกนายจ้างซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลนะฮะ
ทั้งอะไรล่ามโซ่ซ้อมอย่างทารุณแล้วให้อดข้าว
เขาหนีนะครับไปขอความช่วยเหลือที่ค่ายทหารในสภาพบอบช้ำครับ
นี่คือช่วงที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าครับ
ค่ายธนพัฒน์ ตัดโซ่ที่ล่ามข้อมือเขาอยู่
เขาคือนายอาแมนยกหมาก นะครับหรือว่าแมนอายุสามสิบสามปี
เขาขี่จักรยานยนต์สกูปปี้ไอสีขาวชมพู
มาขอความช่วยเหลือในสภาพตกใจกลัวแล้วร้องไห้อยู่แบบนี้ฮะ
ที่ข้อมือถูกล่ามด้วยโซ่ล็อกกุญแจอย่างแน่นหนานะครับ
จนมือเนี่ยเริ่มบวมนะครับเพราะว่าเลือดมันไหลไม่สะดวกแล้ว
คุณผู้ชมฮะล่ามอยู่นานแล้ว ตามลำตัวมีร่องรอยการถูกทำร้าย
อดข้าวอดน้ำมานานสองวันแล้วทหารตัดโซ่ได้นะครับเอาน้ำเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาให้กินฮะ
นายอาแมนเล่าบอกว่าเขาได้หนีออกจากคอกวัวชนนะหลังจากถูกล่ามโซ่แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วไปชิงมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านมาขอเอาหนีก่อน
เอามาหนีก่อนหนีจากคอกวัวชนนะครับอยู่ห่างจากค่ายทหารมาประมาณ สองกิโลเมตร
ก่อนหน้านี้นะครับเขาเป็นลูกน้องเลี้ยงวัวชนให้กับน้องชายนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่ง
อยู่บ้านด่านนอกตะบนสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
สาเหตุที่ถูกล่ามโซ่แล้วก็ถูกทำร้ายนะครับ
เขาบอกว่า คือเขาเนี่ยเอาปืนไปฝังไว้ที่ใต้กอไผ่
คุณผู้ชมฟังนะที่เขาอ้างแต่ต่อมาปืนหายเจ้าของวัวชนบอกว่า
เขานี่แหละขโมยเขานี่แหละขโมยก็เลยจับขังอยู่ในคอกวัว
ล่ามโซ่เขี้ยนตีทุบด้วยท่อแป๊บต่อยเข้าที่เบ้าตา
ให้อดข้าวอดน้ำสองวันแล้วครับ ทนไม่ไหวแล้ว
พยายามดึงโซ่จะหลุดแล้วก็ไปชิงรถจักรยายนต์ของชาวบ้าน
มาขอความช่วยเหลือ หลังจากทหารช่วยเหลือก็ประสานตำรวจสิ
เรื่องนี้ตำรวจสพสะดาวครับให้ทราบ
แล้วรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลสะดาวเพื่อตรวจร่างกาย
แล้วก็จากการเอ็กซาเรย์พบว่ากระดูกแขนเขาหักนะ
ร่างกายฟกช้ำทั้งภายนอกภายใน
แพทย์ต้องให้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่อาแมนบอกไม่เอาไม่เอา
ผมไม่อยู่หรอกกลัวไม่ปลอดภัยเพราะว่าเจ้านายเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพล
แล้วผมไม่แจ้งความด้วยนะขอออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด
เขานี่ติดต่อเพื่อนให้มารับแล้วพาออกนอกพื้นที่อำเภอสะดาวแล้ว
เพราะกลัวว่าจะถูกนายจ้างมาทำร้ายอีกครับ ตำรวจว่ายังไงล่ะตอนนั้น
พันธุ์ตำรวจเอกบันเทิงเหล่าเจริญครับผู้กำกับการสพสะดาว
บอกว่า หลังจากผู้เสียหายออกจากโรงพยาบาล
ตำรวจก็ไม่พบตัวอยู่ระหว่างการตามหาตัวมาสอบปากคำ
และจะออกหมายจับผู้ก่อเหตุตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบที่คอกวัวนะครับ
จนล่าสุดครับล่าสุดคุณผู้ชมครับไปค้นบ้านเช่าไม่มีเลขที่นะครับ
ซอยสิบสองตะบนสำนักขามอำเภอสะดาวนั่นแหละอยู่ตรงข้ามกับคอกเลี้ยงบัวเนี่ย
ที่นายอาแมนบอกเนี่ยนะครับ ไปเจอคนเลี้ยงวัวชน หกเจ็ด คนเอาตัวมาสอบสวน
ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นนายขจรนามสกุลสุวรรณอายุยี่สิบปี
สารภาพบอกว่า เขานี่แหละจับอาแมนไว้เองล่ามโซ่ไว้ที่หน้าบ้านเช่า
แล้วก็ลงมือทำร้ายเพราะอะไรอะ คือในแมนเนี่ย
เขาอ้างบอกว่าไปขโมยสร้อยคอทองคำของนายปอแล้วนายปอเป็นใคร
ในปอนเนี่ยคือนายจ้างเจ้าของคอกวัวชนไงและเป็นน้องชายนักการเมือง
อ้าว คำให้การมันยังไงล่ะตัวอาแมนบอกเขาถูกอ้างว่าไปขโมยปืน
ถูกทำร้าย คนเลี้ยงวัวที่อยู่ด้วยกันบอกว่า
นี่แหละอาแมนไปขโมยสร้อยคอทองคำเอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมไม่ตรงกันแล้ว
นายขจรศักดิ์กับคนเลี้ยงวัวทั้งหมดนะครับเจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบสวน
อย่างละเอียดที่สภ.สะเดาเดี๋ยวเข้าหาเข้าข้อหาอะไรจะแจ้งความ
พื้นที่ไปที่จังหวัดสตูนด้วยไปตามตัวอาแมนมาสิ
ชี้ตัวหน่อยอาแมนมาชี้ตัวหน่อยแล้วมาให้การเพิ่มเติมหน่อย
นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้ว่ายังไม่เข้าแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนก็ตามอ่านไปอ่านมาเรื่องนี้
มันทำแม่งทำแม่งอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวรอรอติดตามความคืบหน้าคดีนี้ฮะ
ก็ไม่รู้ว่าฝั่งไหนกันแน่นะคะ